ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านหมาล่าแห่งหนึ่งแถวแถวสะพานใหม่คนเขาก็นั่งกินกันอยู่ครับจู่ๆรถคันนี้มายังไงกวาดเรียบบาดเจ็บไปหลายคนครับ
โอ้มาเร็วมาแรงไม่มีเบรกเลยคนเขานั่งกินกันอยู่จอดรถซื้อของกันอยู่ไม่รู้มายังไงครับ กระแทกไปแบบนี้ครับนี่ภาพวงจรปิดของร้านหมาล่าตระกูลเฉินสาขาสะพานใหม่ริมถนนเลยนะแถวแถววงเวียนบางเข
แล้วครับคุณผู้ชมนะฮะบันทึกภาพเลยลูกค้านั่งอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบห้าทุ่มแล้วนะของวันที่หกที่ผ่านมารถเก๋งมาทราบภายหลังเป็นรถเก๋งทะเบียนอ่าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งกทมเสียหลักพุ่งขึ้นมาที่ฟุตบาทแล้วก็ไปชนโต๊ะของลูกค้าหลายคนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางบาดเจ็บไปห้าในห้าเนี่ยสาหัสสามแล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งห้อง ไอ ซี ยู เป็นการด่วนนะครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์เล่าแบบ

การตรงหน้า แล้วเหมือนจะเมานะยืนยันว่าคนขับน่าจะเมาแล้วพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยมีตำรวจขับรถมาพาคนขับรถคันนั้นออกไปเลยครับ

รถมาเร็วอะคือไม่มีเบรกอะคือไม่เบรกขึ้นมาใส่เลยอะจนแบบเสาเหล็กที่ว่าหนาๆแข็งๆยังยังงอได้ยังแบบแทบแทบ
ถอนออกมาเลยอะเห็นสภาพรถก็คือแบบคนเจ็บนอนแบบแล้วของระเนระนาด
คนขับขี่นี่เมาไหม เมาครับ เมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เต็มเต็มเลย ผมคนกินเหล้าเลย ผมก็รู้ดูสภาพออก
นี่ครับเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ลุกหนีก็ไม่ทันและโดนชนอย่างจัง
แต่ยังพอมีสติก็เลยคานลุกไปดูเพื่อน
คุณผู้ชมเพื่อนสองคนอาการสาหัสมาก
อีกคนนึงเลือดข้างในสมองอีกคนนึงก็คลั่งในสมอง
แต่มีกระดูกซี่โครงสะโพกหักต้องรอผ่าตัดนะครับ
คือวันที่เกิดเหตุคนที่ลงมาจากรถที่เป็นคนขับ
เขาเมายืนยันว่าสภาพเขาเมาแล้วเขาพูดว่าเจ็บตรงไหนไหมอะ
อันนี้ก็ถือว่าลงมาดูแล้วนะแล้วก็ไปเลยอะครับ
ตัวเขาก็กำลังมึนงงกับการโดนรถชน

บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจสนบางเขนมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับแล้ว
ตอนนั้นเจ้าของร้านก็ถ่ายคลิปไว้แต่ตำรวจบอกว่าลบคลิปออกซะ
เพราะถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์หมายถึงคลิปตอนตรวจปริมาณแอลกอฮอล์นะ
คำถามคือทำไมต้องให้ลบอันนี้ต้องให้ตำรวจชี้แจงด้วย
แล้วทางด้านของเจ้าของร้านก็เกรงว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบไม่เป็นธรรม
ส่วนตัวมองแบบนี้ว่าคนขับเนี่ยนะฮะน่าจะไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาลหน่อยไหม

แต่ว่าเหมือนตัวคนขับเองก็ไม่รู้จะบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะธุรกิจของเขาก็เสียหายเยอะ
เพราะว่าเสียหายในเรื่องของอุปกรณ์ต่างด้วย
และยืนยันเหมือนกันว่าจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับ
มันมาเร็วมากครับ หัน
อีกทีก็คือตุ้ม ชนหมดเลยทุกอย่าง
ก็ลงบอกว่าเจ็บตรงไหนไหม
ถือว่าลงมาดูแล้วนะผมก็งงว่าด้วยความ
เราโดนกระแทกที่หัวฮะเศษกระจกมันบาดหัว
แทกด้วยฮะ มันก็เลยยังมึนๆอยู่ครับ
ถือว่าลงมาดูแล้วนะอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ งงๆพอ มาที่โรงพยาบาล คนนี้
เขาก็มาแล้วเขาก็แบบมาดูที่ผมทำแผลแล้วเขาก็
เหมือนมาขอโทษแต่ด้วยอาการ
เหมือนมึนเมาครับผมอยากให้มันแบบ มีการ ปฏิ
หน้าที่หรือว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
โปร่งใสอะครับ ไม่ได้เอาแบบ
พวกกันหรือว่าเป็นแบบอาชีพเดียวกันมาช่วยเหลือกัน
อย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นเสียงของคนเจ็บ
เขายืนยันนะว่าคนที่ขับรถเดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
แล้วแต่เขาเองก็มีงานต้องทำก็
ถือว่าสูญเสียเรื่องของรายได้เหมือนกัน ด้านตำรวจสน.
บางเขมระบุแบบนี้ว่าคนขับนะฮะที่ไปชนร้านหมา
ลาบเป็นตำรวจจริงยืนยันครับ
ยศนะฮะสิบตำรวจตรีสังกัดกอง
บัญชาการตำรวจนครบานตอนนี้ได้มี

รถเรื่องของขับรถขณะเมาสุราโดยประมาท
มาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยื่นขอประกันตัวไปวงเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แล้วก็มีเงื่อนไขนะต้องรายงานตัวสองครั้ง
ต่อหนึ่งเดือนจนกว่าคดีจะสิ้นสุดส่วนความเสียหาย
ผู้ต้องหาก็พร้อมจะชดใช้ทั้งหมดเลยนะครับ
แต่ว่าต้องรอให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาโทษ
วินัยก่อนเพราะถือว่าเป็นตำรวจนะกลับ
ไม่รักษากฎหมายซะเองแล้วก็ทำผิดซะเองแบบนี้ล่าสุดทีม

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
ผู้ก่อเหตุคือคนกลางในภาพนะครับ